เรื่องหวานก็มีแต่ว่าเรื่องช็อกฟิลช็อตใจก็มีอยู่เหมือนกันสำหรับปีเสือ
คุณผู้ชมค่ะเป็นปีที่วงการบันเทิงของเรามีข่าวรักรักเลิกเลิกเยอะมากค่ะ
รวมรวบยอดกันมาแล้วในเรื่องใหญ่ปีเสือค่ะ
เรื่องราวการเลิกราของคนดังในวงการบันเทิงปีนี้มีหลายคู่ที่ทำเอาช็อกวงการ
มีทั้งเกือบจะถึงฝันด้วยการเข้าสู่ประตูวิวาและคู่ที่ต้องเลิกรากันไปเพราะไปกันต่อไม่ได้
เริ่มที่คู่ของปางกัณรันและโต้งทูพี คู่นี้ฝ่าฟันอุปสรรคร่วมกันมานาน สิบ ปี
แม้จะเลิกรากันไปครั้งแรกหลังคบหากันนานสี่ปีแต่ในที่สุดทั้งคู่ก็ตัดสินใจกลับมาคบกันอีกครั้ง
หลังห่างกันไปนาน สอง ปีเต็ม ซึ่งการกลับมาคบกันครั้งนี้ ทุกคนต่างร่วมยินดี
เพราะความสัมพันธ์ดูท่าจะไปได้สวย ทางฝั่งแรปเปอร์ดังอวดภาพบ้านหลังงาม
กลายเป็นเรือนหอในอนาคตและตลอดการกลับมาคบกันครั้งนี้
ปรางและต้งก็เสิร์ฟความหวานให้ได้เห็นอยู่ตลอด
กระทั่งวันที่ทุกคนรอคอยมาถึงเมื่อหนุ่มโต้งคุกเข่าขอปรางแต่งงานกลางกรุงนิวยอร์ก
ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา
ท่ามกลางคนพิเศษที่มาร่วมแสดงความยินดีเป็นภาพที่ทั้งอบอุ่นและน่าจดจำของทั้งคู่
เมื่อช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งตอนนั้นทุกคนต่างลุ้นกันว่า
ว่าจบความสัมพันธ์ สิบ ปีลง ซึ่งเป็นการจากกันด้วยดียอมรับว่าเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิต
ปรางกับโต้งเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน พอมันเป็นเรื่องของการแต่งงานนะคะ
รับว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่มีข่าวรักๆเลิกๆออกมาเป็นระยะ มีโมเมนต์งอนง้อออกสื่ออยู่เรื่อยๆ
แต่แฟนคลับก็ไม่คิดว่าคู่นี้จะเลิกรากันจริง
กระทั่งช่วงหลังถูกชาวเน็ตจับตาความสัมพันธ์อีกครั้ง
หลังภาพคู่คอนเทนต์คู่เงียบหายไปจากโซเชียล
ในที่สุดสาวโฟออกมาตอบคำถามที่ทุกคนคาใจทั้งน้ำตา

รับว่าความรักเจ็ดปีที่จบลงไป
ทั้งคู่พยายามอย่างเต็มที่แล้ว
ซึ่งสาเหตุหลักเป็นการเลือกใช้ชีวิตที่มีเป้าหมายต่างกันค่ะ
ปิดท้ายที่คู่รักรุ่นใหญ่โอภักจิราและสามีเฟียมัทุกร
เป็นอีกคู่ที่หลายคนไม่คาดคิดว่าจะตัดสินใจปิดฉากชีวิตคู่ สิบสาม ปีลงได้
ซึ่งทางฝั่งของสาวโอภักจิรา
ได้มาเปิดใจว่าได้ยุติความสัมพันธ์ชั้นสามีภรรยากับสามีทายาทร้านทองตามข่าวจริง
ส่วนสาเหตุขอให้เป็นเรื่องของคนสองคน
และเป็นการตัดสินใจร่วมกันของทั้งคู่
ซึ่งหลังจากนี้ยังคงมีมิตรภาพที่ดีต่อกัน
และยังทำตามข้อตกลงด้วยการทำหน้าที่พ่อและแม่ของลูกร่วมกัน
ยืนยันด้วยภาพที่ทั้งสามคนอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก

ซึ่งก็ทำให้เห็นว่าทั้งคู่พร้อมทำหน้าที่พ่อแม่
ตามที่ตกลงกันไว้อย่างดีที่สุดค่ะ